ดูกันดีกว่าว่าถ้าเราเนี่ยนะนำวัตถุดิบจากธรรมชาติแบบนี้
แล้วมาประกอบอาหารจะทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นวิถีชีวิตของชาวอีสานที่นี่นะคะ

อย่างนี้เลย อะตามเธอคนนี้ไปนะคะเข้าไปที่ชายป่านะคะซึ่งอยู่ในตำบลแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะว่ากันว่าผักผักหวานป่าเนี่ยเป็นผักพื้นบ้านที่มีรสชาติหวานอร่อยหาทานยากเหมือนกันมันก็จะเกิดในช่วงบางฤดูกาลเท่านั้นก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ใช่
พอไปเก็บผักหวานมาแกงแล้วนะคะ
เขาก็นิยมเนี่ยเอาใส่ในแกงไข่มดแดงเออนะคะ
แล้วก็ต้องใส่เครื่องแกงต่างเนาะ
ประกอบไปด้วยพวกเครื่องเทศสมุนไพรที่ให้รสเผ็ดร้อน
รวมไปถึงเห็ดฟางพริกแห้งใบแมงลักและต้นหอม
ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านทานแล้ว
สดเข้าไปแล้วอร่อยคล่องคอจริงนะคะ

บอกเรามาให้เราเห็นถึงขั้นตอนการทำ
หลังจากที่เด็ดมาเรียบร้อยแล้วก็เตรียมวัตถุดิบที่เห็นอยู่ตรงนี้
จากนั้นนะคะเริ่มต้นที่ขั้นตอนแรกตำพริกแห้งให้ละเอียด

จากนั้นค่ะก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป

จากนั้นรอรอให้มันสุกนิดหนึ่งนะคะ
ก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามทานกันได้เลย
จ้ำกับข้าวเหนียวนะพ่อแม่พี่น้อง

แล้วก็กินกับแกงไข่มดแดงก็ได้